ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แต่นายกรัฐมนตรีออกมาบอกแล้วนะคะว่าการบริหารราชการแผ่นดินจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะคะ
วันนี้วันอังคารแน่นอนก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ต้องติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
รวมถึงการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์หลังจากครบ สามสิบ วันการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ค่ะ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมร่วมกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงเพื่อทำความเข้าใจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันหลังการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าครบสามสิบวัน
โดยระบุว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ โดยอยากให้เป็นไปตามปกติมากที่สุด คำนึงถึงความเหมาะสม เช่น ละครโทรทัศน์ ผู้จัดละคร เพราะว่าระบบทุกอย่างจำเป็นต้องเดินหน้าต่อ ก็ต้องทำไปตามปกติค่ะ
แต่ว่าในรายการจะต้องมีการสอดแทรกความรู้และพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โทสันเสริญแก้วกำเนิดรักษาราชการแทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ก็บอกแบบนี้นะคะว่าผลการหารือกับผู้ประกอบการสถานบันเทิง
เห็นว่าการจัดกิจกรรมการแสดงการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิง
ถ้าเป็นสถานที่ในอาคารมีขอบเขตชัดเจนหรือเป็นที่ส่วนตัว
สามารถทำได้ตามปกติอยู่แล้วค่ะ
ดังนั้นเมื่อครบกำหนด สามสิบ วัน
ซึ่งก็คือในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
สิ่งที่เคยทำก็ให้ทำได้ตามปกติ
แต่ว่าการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการแสดงมหรสบดนตรี
เมื่อเข้าสู่สภาวะปกติก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อกฎหมายด้วยนะคะ
รวมถึงการออกอากาศรายการทางโทรทัศน์ทางวิทยุ
ก็ต้องสอดคล้องกับความรู้สึกของสังคมค่ะ